คนหนึ่งนะให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ

ผมกับคู่กรณีขับรถปาดกันไปปาดกันมา
สุดท้ายคู่กรณีลงมาแล้วยิงเลยฮะ
แฟนผมได้รับบาดเจ็บแบบนี้
เจ้าหน้าที่ตำรวจพาไปชี้จุดเกิดเหตุ
อธิบายมาซิว่ามันเกิดเหตุตรงไหนอย่างไร
ขอดูกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่บอกว่า
คนที่มายิงหลบหนีไปสุดท้ายไม่เจออะไรเลย

คือนางสาวนัชราพรบุญส่งอายุสามสิบสามปี
ถูกอาวุธปืนยิงที่ไหล่ซ้ายเลือดอาบแบบเมื่อกี้นะครับ

และปรากฏว่าฝ่ายแฟนนุ่มของเธอก็คือ
นายจีรายุบุตรสารีหรือว่าต้น

ผมเนี่ยก็กำลังรับแฟนสาวกลับบ้านที่เขาหินซ้อน

แล้วเจอคู่กรณีฮะขับปาดกันไปปาดกันมา

คู่กรณีเลยฮะชักอาวุธปืนออกมายิง
ซึ่งตอนนั้นแฟนสาวของผมจะมาห้ามปราม
คู่กรณียิงใส่แฟนสาวของผม

ทีนี้อย่างที่บอกไปตำรวจสอบปากคำอย่างหนักนะ
แล้วก็พานายต้นไปชี้จุดเกิดเหตุซิ
นายต้นตอนแรกก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี

ตรงยูเทิร์นโรงฟักไข่ถนนสามสามหนึ่งตรงนี้ครับ
เจ้าหน้าที่เนี่ยโอ้โหก็ประสานพิสูจน์หลักฐาน
มาตรวจสอบดูซิปลอกกระสุนอะไรยังไง
แล้วก็ทีนี้ให้นายต้นไปจำลองเหตุการณ์ให้ดูหน่อย
แล้วเจ้าหน้าที่ก็ตรวจสอบภาพจากวงจรปิดตามเส้นทาง
นายต้นบอกว่าคนร้ายยิงเสร็จแล้วขี่หลบหนี

ถ้างั้นมันต้องมีหลักฐานถ้าอย่างนี้มันแปลกแล้วไง
แปลกครับสุดท้ายนายต้นสารภาพครับบอกแบบนี้ครับ
บอกว่าตอนนั้นมีปากเสียงกันกับแฟนสาวบนรถ
แล้วก็รีบพาแฟนสาวส่งโรงพยาบาลระหว่างทาง

คุยกับแฟนสาวกลัวจะมีความผิดนะ
เพราะว่ารู้ว่าทางโรงพยาบาลต้องสอบถามเหตุการณ์แน่
ก็เลยคิดเป็นฉากขึ้นมาว่าถูกปาดหน้า

แต่งละครแต่งเรื่องกลัวความผิดกันทั้งคู่นะครับ

มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนไว้ในครอบครอง
พาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ
แล้วก็กระทำการโดยประมาททำให้ผู้อื่นได้รับอันตราย
แม่ถามใจแฟนสาวก่อนไหม

แต่ก็ยังปกป้องแฟนนุ่มอยู่เหมือนกันนะครับ